ที่ว่ากันว่าเวลางูเลื้อยเข้าบ้านจะให้โชคเนี่ย

เขาเลี้ยงไก่ชนไว้ในเล้าห้าสิบตัว
แล้วงูเหลือมไปกินไก่เข้าแล้ว

เขาบอกว่าเขาโกรธนะมากินไก่เขา
ไม่เคยให้โชคเขาเลยนะแล้วครั้งนี้ก็มาอีกต้องให้โชคได้แล้วนะพี่งูนะ
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็เลยต้องแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐไปตรวจสอบ
นะได้รับแจ้งมาจากร้อยตำรวจโทวีระยิ้มแย้มนะฮะเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองชลบุรี
บอกว่างูเหลือมตัวใหญ่มาอีกแล้วแอบไปกินไก่ชนในเล้าเขานะฮะ
บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสี่หมู่แปดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นะพอไปถึงโอ้โหมันเลื้อเข้าไปในเล้าแล้วนะฮะแล้วมันก็เข้าไปในเล้าที่เขาเลี้ยงไก่ชนไว้กว่าห้าสิบตัว
งูเหลือมตัวนี้นะพอมันเห็นคนนะคุณท่าทีมันเกรี้ยวกราดดุร้ายขึ้นมา
กว่าจะจับได้เนี่ยครึ่งชั่วโมงนะตรวจสอบเป็นงูเหลือมตัวผู้ยาวตั้งห้าเมตรน้ำหนักสี่สิบกิโลนะฮะ
แล้วก็ต้องจับใส่ถุงไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ทีนี้ทางด้านของเจ้าของบ้านคือร้อยตำรวจโทวีระ
เขาบอกว่าช่วงนี้นะงูเข้าบ้านบ่อยเหลือเกิน
ไม่ใช่แค่ช่วงนี้หรอกนะฮะเจ็ดแปดครั้งแล้วนะคุณผู้ชม
ปีเนี่ยนะแอบมากินไก่เขาตายไปแล้วเป็นสิบตัว
บางตัวนี้ราคาเป็นหลายหมื่นไก่ชนมันแพง
แต่ตนคิดว่าเออมันคงเป็นกรรมหรือเปล่านะฮะ
ก็อยากถามว่าเออ อยากถามงูนะ
มากินไก่บ่อยแบบนี้ไม่ให้โชคบ้างเหรอ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ถนัดเรื่องนี้
ชาวบ้านก็เลยอะเจ้าของบ้านไม่ถนัดไม่เป็นไร
เดี๋ยวชาวบ้านลองดูซิว่าครั้งนี้งูจะให้โชคเขาอีกหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวจะเอาบ้านเลขที่เขาไปเสี่ยงโชคดู ยี่สิบเก้าทับสี่หมู่แปดนะครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็งูกินไปแล้วเจ็ดแปดครั้ง
ไก่ชนตัวหนึ่งก็หลายหมื่นนะฮะตัวงามขนแบบสวยอะครับ